เมื่อวานพี่เบิร์ตพอรู้ปั๊บว่าวันนี้น้ำมันจะขึ้นบาทนึง
ไปต่อแถวแล้วคือแถวยาวมากรถติดมากนะ
รถเธอด้วยหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานนี้จะเลี้ยวเข้าบ้าน
ปากซอยมันมีปั๊มน้ำมัน เราก็เอ๊ะทำไมรถติดอะไรวะ ครับ
ในซอยก็ไม่เสียอ๋อรถเข้าปั๊ม โอ้โหวันนี้นะ เออ
นรกครับถ้าใครไม่ได้เติมตีห้าที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล
ปรับขึ้นราคาไม่เป็นสตางค์นะขึ้นหนึ่งบาทต่อลิตรครับ
โอ้โห ถอนหายใจดังๆก่อนได้ไหม
ขึ้นหกสิบสตางค์ต่อลิตรส่วนกลุ่มดีเซลโอเคล่ะ

จากการปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลนะครับ

ส่งผลให้ราคาขายน้ำมันเบนซินอยู่ที่
บาทสามสิบหกสตางค์ต่อลิตรครับ
แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ราคา สี่สิบสองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร
แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ราคา สี่สิบสองบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อลิตร
ดีเซลราคา สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร
ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ราคาที่ประกาศเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานคร
ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นครับ
ซึ่งการปรับราคาน้ำมันครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองของสัปดาห์
หลังจากเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีการปรับขึ้นไปแล้ว
แล้วขึ้นครั้งที่แล้วก็บาทหนึ่งใช่ไหม อืม
โอ้โหแล้วนี่เบนซินถ้าใครยังเติมอยู่เนี่ย
ลิตรหนึ่งร้อยหนึ่งอะเออสองลิตรร้อย
คุณผู้ชมหนักจริงน้ำมันแพงแซงเงินเดือนไปแล้ว

ฮะ อะทีนี้พาไปดูที่หนองคายกันหน่อยค่ะ
หนองคายนะคนเขาก็เอารถมาเตรียมไว้ก่อนเลย

นี่ดูสิบรรยากาศตามปั๊มตอนค่ำเนี่ยนะ

ใช่ค่ะแล้วทุกคนพูดเหมือนกันเลย
บอกว่าต้องไปเติมก่อนตีห้าเดี๋ยวน้ำมันปรับขึ้น
บางคนไม่ได้เติมแค่ในรถอย่างเดียวนะดอมพี่เบิร์ต
ใส่แกลลอนจ้ะใส่ขวดด้วยจ้ะนี่เห็นไหม

ตุนเอาไว้ค่ะแล้วก็กลัวไงไม่รู้ว่าราคาน้ำมันจะปรับขึ้นอีกหรือเปล่า
ดูสิใส่ขวดเติมมาให้หลายขวดเลย

ทีนี้ก็เหมือนกันกับที่เชียงใหม่นะ
เชียงใหม่เขาก็เอารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มาต่อคิวเติมในปั๊ม
แถววัดเจ็ดยอดที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง
คิวคุณผู้ชมล้นออกมานอกปั๊มจริงนะคะ
คนส่วนใหญ่ที่เขาเอารถมาเติมน้ำมันก็จะบอก

ไม่รู้ไงว่าวันต่อไปจะปรับขึ้นอีกหรือเปล่า
อยากรู้จะมีคันไหนไหมบอกเต็มถังคันหลังให้ด้วย